นอกจากที่บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังแล้วนะครับ ในจุดอื่นๆที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกันมาเป็นจำนวนมาก
ก็ไม่มีประชาชนที่มีจิตอาสาไปรวมตัวกันนำอาหารนำน้ำดื่มไปแจกจ่ายนะครับ
อย่างเช่นที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งทุกคนก็บอกตรงกันนะครับว่า
ต้องการทำความดีเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
แถวยาวเหยียดของผู้คนบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง ที่ต่อคิวรับข้าวกล่องจากกลุ่มจิตอาสา
ที่ร่วมแรงร่วมใจนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด
และผู้ที่จะเดินทางไปพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ระยะเวลาไม่ถึง ห้า นาที ข้าวกล่องจำนวน สามร้อย กล่อง
ที่มีทั้งข้าวไข่เจียว แกงป่า ถูกแจกจ่ายจนหมด
โดยกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้ให้เหตุผลว่าต้องการทำความดีเพื่อพ่อ
และอยากแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องที่อยู่บริเวณนี้

เรามองเห็นว่าการเดินทางจากผู้ที่จะเข้ามาในกรุงเทพในตอนนี้
น่าจะมีจำนวนมากนะคะเราก็เลยจะมาช่วยตรงนี้
ก็เลยเลือกสถานที่นี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งมากกว่า
เพราะว่าเรายังมีโปรแกรมอีกสถานที่อื่นอีกค่ะ
เช่นเดียวกับกลุ่มจิตอาสาอีกกลุ่มที่รวบรวมเงินซื้อน้ำเปล่าแจกจ่าย
จำนวน สี่พันสองร้อย ขวด ให้กับผู้ที่สัญจรไปมา
เพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
และที่สำคัญอยากตอบแทนพ่อผู้ที่มีแต่คำว่าให้
น้ำดื่มไหมคะพี่ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าน
น้ำใจที่ประชาชนนะคะก็มีการร่วมใจจิตอาสาที่จะนำน้ำเปล่า
ซึ่งก็เหมือนน้ำใจที่ให้กับประชาชนที่อยู่ในบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพค่ะ

น้ำฟรีค่ะ น้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ

ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ปักหลักของคนในโลกโซเชียล
ที่รวมกลุ่มเป็นจิตอาสา
รวบรวมเงินส่วนตัวทำริบบิ้นดำ
ให้กับคนที่ไม่มีเสื้อผ้าดำสวมใส่
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
และเป็นตัวแทนแห่งความจงรักภักดี
ที่มีต่อพระมหากษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาตลอดไป
วัฒนาเกียงพา ตัวแทนจิตอาสากลุ่มโซเชียลกล่าวว่า
พวกเราทุกคนรักในหลวงและอยากทำอะไรก็ได้
ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน
และจะทยอยจากริบบิ้นสีดำไปยังสถานที่ต่างๆ

แต่มันดูว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะครับผม
เพราะว่าครั้งหนึ่งที่เราได้ทำอะไรเพื่อตอบแทนหรือว่าทำความดี
ที่พ่อหลวงได้สอนเราให้เราได้ให้คนอื่น
เหมือนกับที่พ่อหลวงได้ให้กับพวกเรามาแล้วครับผม
กลุ่มจิตอาสาทุกกลุ่มยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
จะยังคงทำกิจกรรมนี้ต่อไป
เพื่อทำความดีถวายต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน